พาไปดูตำนานเรื่องของการผลักหิน
ผลักได้ ได้เงินนะได้เงินนะได้เงินที่เป็นสมบัติเลยอะ

หักไปเหอะไอ้หนูเอ้ย

เดี๋ยวผมจะค่อยเล่าให้ฟังคุณผู้ชมฮะ
ไปที่นี่กันก่อนวัดเขาเก้าแสน
ตำบลเขารูปช้างอำเภอเมืองจังหวัดสงขลาครับ
วัดนี้นะตั้งอยู่บนยอดเขาเลยนะ
ติดกับแหลมสมิลาสงขลาสงขลาไง
ที่นี่มีเรื่องเล่าว่าเจ้าเมืองที่ชื่อว่านายแรง
ได้ขนเงินเก้าแสนบาทลงเรือสัมเภาเพื่อ
ไปร่วมสร้างเจดีพระธาตุจังหวัดนครศรี

แต่คลื่นมันซัดระหว่างทางไปไม่ถึง
ลูกน้องเลยขนเงินขึ้นมาอยู่บนยอดเขา
แล้วทำการ ตัดศีรษะตัวเอง
เพื่อเป็นผีเฝ้าสมบัติ
เรื่องราวมันก็เลยเป็นตำนานเล่าสืบทอดกันต่อมา
ได้ยินอยู่ ว่าไอ้ก้อนหินก้อนใหญ่บนยอดเขาเนี่ย
ชาวบ้านเขาเรียกว่าวัวในแรง
หัวในแรง เออหัวในแรง

และจะได้ครอบครองเงินเก้าแสนบาท

เงินเก้าแสนบาทในยุคนั้น เงิน ตรายุคนั้นมันจะแปลเปลี่ยนเป็นเงินเท่าไหร่ในยุคนี้โอ้เยอะ มาก

วิ่งไปผลักหินกันใหญ่ ไม่ จ้างรถแบ็คโฮไป
ไม่ไม่ต้องไปทำขนาดนั้นเป็นเรื่องตำนาน ค่ะ
ไปเนี่ยก็ให้ดูเป็นสถานที่ท่องเที่ยวผม
ว่ามันคือความสวยงามทางธรรมชาติที่รังสรรค์
ค่ะแล้วก็ยังมีเรื่องราวมีสตอรี่
ทำให้เราได้ไปถ่ายภาพสวยเก๋กันด้วยนะ
มันเป็นธรรมชาติจัดสร้างขึ้นมานะคะ